ลังที่ทรงฤทธานุภาพกันบ้างของขลังชิ้นนี้นะคะ
ชื่อว่าประกำหัวกระดูกค่ะ
นี่เลยใครที่ชื่นชอบพวกเครื่องรางของขลังคุณ
น่าจะคุ้นตากันดีค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่เคยรู้เรื่องราว
มันคืออะไรมาฟังค่ะคุณผู้ชมของขลังชื่อนี้
ชื่อว่าประกำหัวกระดูกค่ะเป็นของขลังชนิดหนึ่
ว่ากันว่ามีฤทธานุภาพในตัวเองอืม
ซึ่งประกำหัวกระดูกนี่นะจะเป็นช่วงส่วนหัว
ที่ทำมาจากขาวเนี่ยจากกระดูกของสัตว์ใหญ่
อย่างเช่นช้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เขาว่ากันว่าประกรรมแบบนี้นะจะมีพลังในตัวเอง
โดยไม่ต้องปลุกเสกเลยค่ะแต่ถ้าหากว่าอยากให้มีพลานุภาพ
มีฤทธาพิเศษมากขึ้นเนี่ยนำไปปลูกเสกเพิ่มได้
อันนี้แล้วแต่เจ้าของเลยนะคะโดยคนโบราณกล่าวกันไว้ว่า
ประกำหัวกระดูกเนี่ยจะมีพลังในเรื่องของการกันสิ่งชั่วร้าย
กันคุณสัยป้องกันผีป้องกันอาถรรพ์ต่าง
แล้วถ้าหากผู้สวมใส่เนี่ยเป็นคนดีนะ
ประพฤติดีทำดีคิดดีเนี่ยประกรรมนี้ก็จะช่วยหนุนเรื่องเมตตามหานิย
ให้แก่ผู้สวมใส่ด้วยอ่า
ก็ว่ากันว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแหละนะคะ
บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องความสวยงามบางคนจะมองว่าเป็นเรื่องของขังป้องกันตัวก็ได้